ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นอย่าลืมติดตามเขานะครับ
เดี๋ยวยี่สิบเจ็ดเมษายนก็คือช่วงสายตามเวลาบ้านเรานะครับ
ศึกรีไฟท์ ใช่ครับต่อเนื่องมาเลยนะครับ
เพราะว่าเราหนีไม่ออกแล้วเนื่องจากว่าครบหนึ่งปีเราต้องมีไฟล์บังคับทันทีแล้วก็ต้องเจอกับเขา

ล่าสุดนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับหลังจากเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกา
มีเวลาอยู่เก็บตัวร่วมสิบวันได้นะครับ
แล้วก็น้ำหนักไม่มีปัญหาแล้วแฟนมวยสบายใจ
ก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่โรงแรมก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็เสียหุยคุณสุรชาติพิสิทวุฒินันดูแลอย่างใกล้ชิดในฐานะหัวหน้าค่าย
แล้วก็โปรโมเตอร์เจ้าแหลมบอกว่าพร้อมมากร่างกายจิตใจเตรียมตัวมาดีหมด
ซ้อมนานเป็นพิเศษ สี่ เดือนเต็มๆมั่นใจนะครับว่าชนะแน่
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนมวยชาวไทย

นี่ถ่ายเองยืนยันว่าที่บอกว่าต้องลดน้ำหนักบักโกรก
ใช้คำนี้กันเลยนะไม่มีดูครับกินเต็มที่เลย
คือก็เต็มที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของน้ำหนักมีเกินอยู่หรือเปล่า
ก็ล่าสุดเนี่ยคือตอนไปบอกว่าเกินอยู่สองปอนด์นะครับ
ก็คือกิโลเดียวแต่ตอนนี้เกินไปสามปอนด์ซึ่งไม่แปลก
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยลดอย่าไปอดอาหารนาน
แต่เกินมากิโลกว่าเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหา

แล้วก็เรื่องของเจ้าแหลมเนี่ย
ก็เน้นในเรื่องความแม่นยำแล้วก็สปีดหมัด

ครับก็เขาบอกว่าครั้งนี้ตั้งใจว่าซ้อมไปสี่เดือนเนี่ย

ก็เลยไปเพิ่มเรื่องของสปีดหมัดแล้วก็เพิ่มสเต็ปขาด้วย
ซึ่งใช้นักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยติวเข้มเรื่อง
จะเห็นศรีสะเกดในภาคใหม่ที่แฟนมวยจะต้องตะลึง
เสียหุยบอกแบบนี้ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
เพราะฉะนั้นดูความพร้อมแล้วดูเรื่องของกำลังใจบ้าง

น้องจ๊ะจ๋านะครับพรพิมลภรรยาคนสวยของเจ้าแหลมนะครับนี่
เข้าวัดถือศิลป์ฮะบวชชีพรามนะครับที่วัดสังกฐานพระรามห้าจังหวัดนนทบุรี
เพื่ออุทิศผลบุญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าแหลมในการรักษาแชมป์ให้ได้สำเร็จนะครับ
โดยเธอนั้นจะลาบวชวันที่ยี่สิบสองเมษายน
จากนั้นจะเดินทางนะครับไปร่วมเชียร์เจ้าแหลมพร้อมกับพ่อและแม่ของตัวเอง

ผ่านการถ่ายทอดสดครับที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด

ซึ่งจะมีการตั้งจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์เลยนะครับ
ให้ร่วมกันเชียร์คาดว่าจะมีคนไปร่วมเชียร์กันที่บ้านเกิดของเจ้าแหลมแชมป์โลกชาวไทยคนนี้

น่าจะเป็นหนึ่งบรรยากาศที่เรานึกถึงตอนสมัยเราดูแมนนี่ปาเกียวป้องกันแชมป์โลก
อีกหนึ่งบรรยากาศที่น่าสนใจก็คือมันจะคล้ายกับโอลิมปิกที่เวลานักกีฬาไทยเราขึ้นชิงเหรียญทอง
ก็จะมีคนไปนั่งเชียร์จอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ที่บ้านเกิดของนักกีฬาคนนั้น